เอาคุณจตุพรคนแรกก่อนละกัน
คุณจตุพรนะคะโอ้โหแต่ละคำนี่พีคเท่านั้นเลย เหรอ

คุณอุ้งอิ๊งอาจเป็นชินวัฒน์คนสุดท้าย
ปิดตำนานการเมืองตระกูลนี้
ไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนพ่อและอา

คุณจตุพรพรมพันธ์แก่นำคณะหลอมรวมประชาชนให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะ
หลังจากที่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเขาเปิดตัวแล้วล่ะ
ว่าเขาจะจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็เหมือนกับเป็นสัญญาณที่บอกชัดเจนว่า
เพื่อไทยกับก้าวไกลคงจะกลับไปคบกันอีกไม่ได้
คุณจตุพรบอกว่าถึงเพื่อไทยจะบอกว่าได้เสียงสอสอเกินครึ่ง
แต่มันยังไม่เกินครึ่งของรัฐสภา

จะไม่ได้รับเสียงโหวตจากสวเด็ดขาด
และความเป็นไปได้ของคุณเศรษฐาตอนนี้คือ

เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ถ้าไม่เอาสองลุงเข้าร่วมเนี่ย ไม่มีทางจะตั้งรัฐบาลได้
เอาสองลุงเข้าร่วมก็พังตั้งแต่ยังไม่ทันจัด
เพราะเพียงแค่แถลงเนี่ยคนก็เต็มทั้งแผ่นดิน

คือการเมืองภายใต้คณิตศาสตร์ตัวเลขตามคณิตศาสตร์และความชอบธรรมเนี่ย
ต้องการตัวเลขที่เป็นคณิตศาสตร์มันต้องเสียสัตว์
หรือสะบัดสัตว์ต่อสิ่งที่พูดหาเสียงไว้กับประชาชน

และพรรคเพื่อไทยที่ต้องผมบอกเลยว่า
ที่น่ากลัวก็คือคนเลือกพรรคเพื่อไทยเอง

แล้วเขาก็จะออกมาผมเชื่อว่าโอกาสของคุณเศรษฐาณขณะนี้ทางการเมือง

คุณจตุพรยังบอกด้วยนะคะว่าเงื่อนไขในตอนนี้เนี่ย
ถ้าไม่เอาสองลุงเข้าร่วมนี่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เลยนะ
แต่เอาจริงแค่แถลงว่าจะเอาเข้าร่วมก็พังแล้ว
ตอนนี้เพื่อไทยมีอยู่สองทาง
ทางแรกเสนอชื่อคุณเศรษฐาแบบไม่มีสองลุง
ทางที่สองเสนอชื่อคุณอุ้งอิ๊งแบบมีสองลุง
ซึ่งแบบหลังอาจจะได้เป็นนายกแต่จะเป็นได้กี่วันนี้อีกเรื่อง
และที่สำคัญประชาชนจะออกมาเต็มแผ่นดิน
และคุณอุ้งอิ๊งอาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
จะเป็นการปิดฉากตระกูลชินวัตรคนสุดท้ายหรือเปล่า แต่ว่าถ้าหลุดมาถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะครับและจำ
เป็นจะต้องแถลงว่า พรรคที่เข้าร่วมประกอบด้วยพรรคใดบ้าง และก็มีสองพรรค นะครับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ รวมกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ผมเชื่อว่ามันเป็นแรงเหวี่ยงก่อนการโหวตอย่างที่คาดไม่ถึงก็คือความชิงชังมันถึงที่สุด นะครับเป็นการปิดฉากตระกูลชินวัตรคนสุดท้าย
และนี่นะครับพรรคเพื่อไทยก็ถูกปิดฉากโดยปริยาย
ผมเชื่อว่าเขาจะโหวตให้แต่ไม่ได้เป็นนะ
คือโหวตให้ในคนก็เต็มบ้านเต็มเมือง
คือได้เป็นก็แทบจะรากเลือด
ก็นับวันเลย นะครับคนเต็มบ้านเต็มเมือง
และท้ายที่สุดจะมีแผ่นดินอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ส่วนกรณีว่าคุณทักษิณจะได้กลับบ้านได้กลับมาไทยหรือเปล่า
คุณจตุพรบอกว่าถ้าคุณทักษิณอยากกลับบ้านแบบเท่
ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวคงไม่ได้
แต่ผมก็ไม่อยากพูดทำร้ายทำลายจิตใจคนอยากกลับบ้านหรอกนะ

ใช่ไม่เกินสองสัปดาห์หลังจากวันที่สิบสิงหาคมค่ะ
ส่วนวันโหวตนายกครั้งต่อไปอันนี้ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะฮะ
ยังไม่รู้แต่ที่แน่ก็คือ สิบหกสิงหา
ไปว่าโหวตซ้ำได้ซ้ำไม่ได้อะไรอย่างไรนะครับ
ยังไงเพื่อไทยคงไปไม่ถึงฝั่งฝันเรื่องของนายก

จะไม่ใช่ด้อมส้มนะแต่คนที่เลือกเพื่อไทยนั่นแหละ
แต่อีกมุมนึงเนี่ยคนที่เขาเป็นคนที่เขาเลือกเพื่อไทยแบบแฟนคลับเหนียวแน่น
แบบเสื้อแดง แท้เนี่ยเขาบอกคนที่บอกเพื่อไทยจะศูนย์ พันเพื่อ ไทยจะศูนย์พันเนี่ยก็ความเป็นอย่างยิ่งก็ คือ คำ ว่า สองร้อยสิบสอง
ก็ไม่ได้เลือกเพื่อไทยอยู่แล้ว ไม่ใช่คนที่เลือกเพื่อไทยอยู่แล้ว
อย่างแกนนำเสื้อแดงโคราช คุณจิ๋วเสื้อแดงโคราชนะฮะหรือว่าคุณวัฒนชัยสืบสิริบุตร
บอกว่าเขารับได้นะ กับการข้ามขั้ว โดยเฉพาะการข้ามขั้วแบบไม่มีสองลุง
นี่ฮะคุณจิ๋วแกนนำเสื้อแดงโคราชนะครับหลังจากเพื่อไทยแถลงจับมือกับภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
โดยบอกว่า ส่วนตัวเนี่ยมองว่าไม่ใช่การทิ้งอุดมการณ์ของเพื่อไทยนะ แต่นั่นคือการไปเจรจากับพรรคที่เคยอยู่กับขั้วอำนาจรัฐบาลเก่า
เนื่องจากกติกาที่เขียนไว้ทำให้เสียงมันไม่มากพอในการโหวตนายกในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็จำเป็นต้องไปเอาเสียงของพักการเมืองอื่นที่เคยอยู่กับคั่วอำนาจเก่ารัฐบาลเก่าเนี่ยมาเข้าร่วม
โดยการไปนำกลุ่มคนในคั่วอำนาจเก่ามาอยู่ภายใต้การปกครองของเราเนี่ย
มันดีกว่าการเอาคนของเราไปอยู่ภายใต้การปกครองของคั่วอำนาจเก่าไม่ใช่เหรอ นี่นะฮะ
คุณวัฒนชัยบอกว่าอย่างนี้ คุณจิ๋ววัฒนชัยแกนนำเสื้อแดงโคราช แล้วก็บอกว่าการทำแบบนี้ถือว่าเพื่อไทยเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำนะ
บางคนไปบอกเดี๋ยวเพื่อไทยจะโดนด่ากลัวจะศูนย์พันไม่ได้เกิดแน่ในสมัยหน้า
เรื่อง นี้เนี่ย เขาเชื่อ ว่าจะไม่ เกิดขึ้น เพราะคนที่มองอย่าง นั้นไม่ ได้เลือกเพื่อ ไทยอยู่แล้วอาจจะเป็น แฟนคลับ พรรคอื่นด้วยซ้ำ ที่ผิดหวังไม่ได้เป็นรัฐบาล อย่าง ที่บอกว่าเพื่อที่จะ แก้ รัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับประชาชนอีกสอง ปีสี่ปีข้างหน้า อยากพรรคก้าวไกลจะแลน สไลด์ สี่ร้อย ห้าร้อย เสียงก็ก็ ก็ได้เลย เพราะฉะ ค่ะอืม
ขณะเดียวกันนะครับถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับ ก็ต้องเร่งเข้าไปทำผลงานนะไปแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
มีการตั้งสสรนะครับแล้วก็ จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับประชาชน
ส่วนการที่เพื่อไทยไม่สามารถจับมือกับก้าวไกลในการเป็นรัฐบาลด้วยกันได้ไปต่อไม่ได้เนี่ยนะครับ
คุณวัฒนาชัยบอกว่าก็มันมีเงื่อนไขเรื่องต้องการแก้หนึ่งหนึ่งสองไง
แล้วพักอีกฝั่งนึงเนี่ยเขารับไม่ได้ แล้วมันไปต่อไม่ได้ก็จำเป็นต้องปล่อยมือกัน
และในช่วงเวลานี้มันก็จำเป็นเหลือเกินที่ประเทศเนี่ยควรมีรัฐบาลให้เร็วที่สุดเพื่อมาแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
หวังว่าสักวันหนึ่งประชาชนจะเข้าใจว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำในวันนี้เนี่ยทำเพื่ออะไร
หมดเวลาของเก้าปีของขั้วอำนาจเดิมแล้วคำว่าเผด็จการมันหมดไปแล้ว
ทุกพรรคการเมืองเข้าสู่การเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทุกพรรคเป็นพรรคประชาธิปไตย
ผมมั่นใจผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็เป็นนายกเพื่อไทย ถ้าไม่ใช่นายกเพื่อไทย ผมคนหนึ่งก็ไม่ยอม
แต่ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอาจจะมี พรรคลุงหรือเปล่า หรือเป็นส่วนหนึ่งหรือทั้งพรรคหรือ หรือพรรคฝ่ายอำนาจเดิมเข้ามาอยู่กับเราเนี่ย
ด้วยการมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเราต้องการให้เสียงมันครบในการโหวตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งมั่นใจว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงซะ

ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน